ของพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐขอขอบคุณพ่อชนชาวกรุงเทพมหานคร
ชาวเขตดุสิตบางซื่อและพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมา
อยู่ประชารัฐขอบคุณมากค่ะพี่
เดินทางมาค่ะขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงทุกๆกำลังใจ
ที่ได้รับความไว้วางใจ ได้รับการสนับสนุนไปเป็นจริงให้ได้ในทันที
วันนี้นี่ที่สุดเราจะทำงานเต็มกำลังความสามารถ
จะดูแลพ่อแม่พี่น้องคนไทยไม่ทิ้ง เดินทางมาพร้อมอุ๋มนะคะ
วันนี้พวกเราตั้งใจเดินทางมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบางซื่อ